นี่คุณกันจอมพลังครับพาครอบครัวเด็กหญิงวัยสิบสองขวบนะฮะ
แจ้งความเอาผิดกับรองผู้อำนวยการโรงเรียนแถวหนองจอกนะครับ
โดยบอกว่าน้องผู้หญิงวัยสิบสองขวบเนี่ยโดนหลอกนะฮะ
คือครูเนี่ยให้ส่งภาพอนาจารย์ไปให้นะนะครับ
แล้วถ้าไม่ยอมส่งให้เนี่ยน้องไม่ยอมส่งให้รองผอโรงเรียนคนนี้
รองผอโรงเรียนมีการข่มขู่ด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลรองผอโรงเรียนคนนี้เป็นครูผู้หญิงนะครับ
แล้วก็มีครอบครัวแล้วด้วยครับ
เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเด็กหญิงเรียนอยู่ชั้นประถมครับ
รู้จักกับครูผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เรียนอยู่สักประมาณปห้าปหกครับ
เพราะว่าเป็นครูประจำชั้นครูก็หวานล้อมนะฮะ
พูดคุยให้เด็กเนี่ยส่งภาพลักษณะโป๊เปลือยไปให้
ถ้าเกิดไม่ทำก็ข่มขู่ครับบอกว่าจะทำลายชีวิต
โอ้โหน้องก็กลัวนะครับยัง เด็กอยู่ด้วยก็เลยยอมครับ ค่ะ
จนกระทั่งพอเรียนจบชั้นประถมก็ย้ายไปโรงเรียนใหม่
ไปเรียนชั้นมัธยมครูคนนี้ก็ย้ายโรงเรียน
แล้วก็มีการเลื่อนขึ้นเป็นรองผอโรงเรียนนะฮะ
ทำให้ไม่ได้ติดต่อกันอีกจู่ครับครูก็ทักมาบอกว่า
ถ้าหายไปอีกเนี่ยติดต่อไม่ได้อีกจะเอาภาพเก่าไปโพสต์ประจานครับ
ทำให้ขอโอ้โหน้องคราวนี้ฟังปุ๊บขนาดไปเรียนมัธยมที่อื่นไปแล้วเนี่ยนะฮะ

นำเรื่องมาปรึกษาคนในครอบครัวครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางคุณการจอมพลังหน่อยฮะ ถ้าน้องไม่ยอมทำตามตามที่ครูต้องการเนี่ย
อย่างเช่นครูบอกว่าให้ไปเลิกคุยหรือต้องติดต่อกับครูอยู่ตลอดเวลาซึ่งถ้าน้องไม่ทำเนี่ยก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปส่งตามสื่อต่างๆให้น้องเนี่ยอับอายผมมองว่านี่มันไม่ใช่พฤติกรรมของครูนะ นะแล้วคนคนนี้เนี่ยก็ไม่ควร
จะเป็นครูต่อไปด้วย แล้วอะไรรู้ไหม มีการหลอกน้องเนี่ยไปทำอนาจาร ที่ปั๊มน้ำมันด้วย ชั่วที่สุด
คุณผู้ชมครับพี่สาวของผู้เสียหายนะครับบอกว่า
ก่อนรู้ความจริงเคยสังเกตนะว่าช่วงที่น้องอยู่สักประมาณป หกเทอมสองนะครับ
น้องสนิทสนมและเชื่อฟังแต่ครูคนนี้ไม่ฟังคนในบ้านนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่พอใจครับอ้างว่าไม่ได้ทำอะไรเด็ก
ก็สนิทกับเด็กเป็นปกตินะครับ
จนกระทั่งคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย
น้องมาเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าถูกครูคนนี้แหละ

ถ้าเกิดว่าไม่ส่งให้จะเอาคลิปที่เคยส่งให้เนี่ยเก่าเนี่ยไปเผยแพร่ครับ
นอกจากนี้เคยหลอกพาน้องไปทำอนาจารย์ที่ปั๊มน้ำมัน สองสาม ครั้งนะครับ
ซึ่งน้องเคยแชทไปบอกครูว่าขอใช้ชีวิตปกติได้ไหม
แต่ครูก็ไม่ยอมอีกครับพร้อมกับสั่งให้เลิกคบเพื่อนใหม่ด้วย
ถ้าไม่ทำตามจะประจานนะครับแล้วก็ด่าทอน้องไม่สำนึกบุญคุณในฐานะพี่สาวก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือพฤติกรรมของครู
หมายถึงพี่สาวของน้องจริงนะครับ
จากนี้มีข้อมูลว่าครูหญิงอายุสามสิบแปดปีคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้วด้วยครับ
เมื่อครูไม่โตแล้วกับผมก็คิดว่าต้องเรียกย่อนเลยนะครับ
คปมาเลยว่ามึงจะเลิกไหมเออถ้ามึงไม่ทำเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวกูจะเอาคลิปไปให้นักข่าวไปห้องปกครองที่โรงเรียนมึงอะไรอย่างเงี้ยกูจะไปบอกว่ามึงอะเป็นแบบนี้ไอไอเด็ก
นี่ฮะหลัง จากนี้ครับคุณกันจอมพลังก็จะไปร้องเรียนศูนย์ ค่ะ

ที่การศึกษากรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
ว่าน้องคนนี้เด็กหญิงวัย
เป็นเหยื่อคนเดียวหรือเปล่ามีเคสอื่นไหม
ซึ่งหากครูที่ถูกกล่าวอ้างต้องการพื้นที่
แจงก็ติดต่อทีมข่าวได้นะครับเพราะว่าก็จะเปิดโอกาสให้อธิบายด้วย
เช่น เดียวกันนะ นะครับแต่ว่าข้อมูลที่มี ตอนนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ห่างจาก กูไม่ได้มีการพูดคุยกันใช่ค่ะ
คือในฝั่งของผู้เสียหายซึ่งเป็นน้องนะครับ